ทุกหน่วยงานก็พยายามป้องกันดูแลตัวเองนะคะ
ถ้าหากว่าหน่วยงานไหนที่พร้อมฉีดวัคซีนก็ไปฉีดกัน

ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับคุณตำรวจไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจ

ท่านบอกว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ท่านก็พูดสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน

ถูกต้องแต่ทีนี้คุณผู้ชมที่โคราชนี่นะคะ
ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณตำรวจเหมือนกันค่ะ
คือฉีดวัคซีนไปแล้วสองเข็ม
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายตรวจโควิด
ปรากฏว่าเจอว่าติดโควิดด้วยนะคะ
เกิดความสงสัยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
ทีนี้เรื่องนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
และทีมแพทย์โรงพยาบาลปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ได้มีการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ตรวจจากตำรวจที่โรงพักปักทงชัยทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบนาย

ก็มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าประชาชนกว่าสองร้อยคน
เพื่อสอบถามเรื่องประวัตินะคะ
แล้วก็การตรวจหาเชื้อต่าง

เพราะหลังจากพบว่าพันธบทเอกชะนัดกวีขาวฉลาด
ผู้กำกับการสพปักทงชัยได้ไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยง
จากนั้นท่านก็ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลปากทงชัย
ผลตรวจออกมายืนยันว่าเป็นบวกนะคะ
ก็เลยเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลปักทงชัยอยู่
โดยทางด้านพันธมตเอกชะนัดกวีขาวฉลาด
ท่านที่ติดเป็นผลเป็นเชื้อบวกนี้นะคะ
มีบ้านพักอยู่ในเมืองโคราช

กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ประชุมร่วมกันหลายคนแล้วค่ะกับผู้กำกับกว่าห้าสิบเอ็ดสพในจังหวัด
แล้วก็ปฏิบัติงานคลุกคลีกับผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคน
ท่านบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมา
เมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
แต่ว่ามาจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เริ่มมีอาการ

สอบถามไปทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกชะนัดเลยนะคะ
ว่าอาการเป็นยังไงหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว
ท่านบอกปกติดีไม่มีน้ำมูกไม่มีไข้
ไม่มีอาการปวดเมื่อยไม่ปวดคอ
เอ็กซาเรย์ปอดก็ปกติดีความดันก็ปกติดีเหมือนกัน

ท่านบอกว่าคาดว่าน่าจะติดเชื้อจากการสัมผัส

เมื่อเย็นวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่อำเภอเมืองอะค่ะ
ส่วนวันที่สิบห้าถึงสิบหกพฤษภาคมไม่ได้ไปไหนนะคะ
แต่ว่าการประพฤติปฏิบัติตัวก็เคร่งครัดนะคะ
หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างกันอย่างดี
ส่วนวันที่สิบแปดพฤษภาคมช่วงบ่ายเนี่ยไปนวดคลายเส้นที่สาราโนนคุ้ม
สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ไปร่วมงานที่มูลนิธิเทียนหงษ์อำเภอปักทงชัย

เริ่มรู้สึกว่ามีอาการไข้เล็กน้อย
เลยไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลปักทงชัย

ปรากฏว่าสองทุ่มถึงทราบว่า
ผลออกมาเป็นบวกติดโควิดนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลปักทงชัยอยู่
ก็ทางคุณหมอเคยบอกเหมือนกัน
การฉีดวัคซีนโควิดไม่ใช่ว่าโควิดจะเข้าตัวเราไม่ได้

ติดได้แต่ว่าเชื้ออาจจะมีอาการรุนแรงน้อยลง
ใช่นะคะยังไงก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้